ดูด้านหลังของเราค่ะ เรื่องนี้คือไปง้อ ง้อแล้วไม่สำเร็จ ครับ เออ
นี่ขนาดฝ่ายชายนะอุ้มลูกสามขวบอยู่ด้วยนะ
พอไปง้อจะให้ฝ่ายหญิงคืนดีด้วยฝ่ายหญิงไม่คืนดี
เอาน้ำกรดสาดฝ่ายหญิง แล้วน้ำกรดนอกจากโดนฝ่ายหญิงแล้ว
ยังกระเด็นมาโดนลูกน้อยสามขวบด้วย

ภาพที่จะให้คุณผู้ชมดูต่อไปเนี่ยนะคะ
เป็นจังหวะที่ฝ่ายหญิงเขาวิ่งกลับมาที่ร้านเสริมสวยของเขา
เคาะประตูเลยเปิดประตูให้หน่อยหนูแสบแสบแสบแสบ

เพลง พลอยนวลที่สวน
อะไร เฉพาะยูทูบมิวสิกพรีเมียมเท่านั้นที่เลือกเพลงได้ แต่คุณอาจชอบสถานี เฮ้ย ไปเร็วเร็วไปไปล้างน้ำไปล้างน้ำ มามาเร็วเร็วเร็ว อะไรล่ะครับ โอ้ย โอ้ย
อะไรอะ คุณเอาน้ำกรดราดได้ไหมอะ เฮ้ย คุณล็อกประตูบ้านดีๆคุณ มามาเร็วเร็วเร็ว เอาอะไรราดนะ

ก่อนที่น้องน้ำแข็งจะเล่าข่าวนี้ต่อไป
ผมอยากชวนคุณสุภาพสตรีคุยข่าวนี้แล้วดูข่าวนี้หน่อย

คุณมีวิธีดูแลตัวเองจากแฟนเก่ายังไง

คุยมาหน่อยเพราะข่าวนี้ผมสงสารผู้หญิงเหลือเกิน

แต่การใช้ความรุนแรงไม่ใช่ไม่ใช่ทางออก

แล้วที่พี่เบิร์ตบอกว่ามีวิธีการดูแลตัวเองจากแฟนเก่า
คือทำยังไงเพื่อมันไม่ให้เกิดเหตุการณ์รุนแรงใช่ไหม

ก็ฆ่าก็แกล้งก็แทงกัน
แต่เนี่ยค่ะเอาน้ำกรดมาสาด
ภาพจากกล้องวงจรปิดในร้านเสริมสวย
เห็นใช่ไหมผู้หญิงที่ใส่กระโปรงยาววิ่งมาเนี่ย

หน้าเธอแขนเธอคอด้านหลังเนี่ย

หนูแสบหนูแสบเจ้าของร้านปิดประตูก่อนนะ
แล้ววิ่งตามไปเพื่อที่จะไปช่วยไหม

แล้วอีกคนนึงที่เป็นผู้ชายเนี่ย

ก็รีบไปล็อกประตูเพื่อไม่ให้ผู้ชายคนนั้นเข้ามา

จังหวะนั้นน่ะไม่ว่าจะเป็นสายยางอะไรแต่ขอให้มีน้ำออกมาเธอพยายามเอาน้ำน่ะล้างตรงที่เธอปวดแสบปวดร้อน แล้วนี่ค่ะเจ้าของร้านเข้ามาเอาสายฝักบัวอืม
ฉีดฉีดฉีดให้มายด้วยนะคะ

ด้านหลังตรงต้นคอพี่เบิร์ตตรงผม
คือเธอศักดิ์มารอยสักนี่คือโดนน้ำกดมันกัดไปหมดเลยค่ะ
ตอนนี้มายนอนรักษาตัวอยู่ในห้องปลอดเชื้อนะคะ
แขนทั้งสองข้างได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
แต่ว่าเส้นผมผมเอ่ยท้ายทอยแผ่นหลังนี่คือโดนหมดเลยอะ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นประมาณทุ่มครึ่งของเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยาที่ผ่านมา
ร้านเสริมสวยแถวสงประพาดอนเมืองนี่แหละค่ะ
แล้วคนที่ก่อเหตุเนี่ยนะก็คือในดิน
ในดินเป็นอดีตสามีของมาย
ดินเนี่ยตอนที่ก่อเหตุนี่ดูสภาพสิด้านหลังของไม้เห็นไหมมันเป็นรอยแบบนี้ เห็นภาพแล้วก็แสบแทนนะ จะบอกว่าดิน โอ้โห

มีน่ะตอนที่ก่อเหตุเอาลูกชายวัยสามขวบมาด้วยนะแล้วก็ก่อเหตุเอาน้ำกรดสาดอดีตภรรยาต่อหน้าลูกชาย แล้วเจ้าของร้านเสริมสวยที่ไมค์ทำงานอยู่บอกโกรธมากสงสารมากแล้วก็โทรแจ้งตำรวจค่ะเมื่อวานนี้ทีมข่าว ครับ
มายขี่มอเตอร์ไซค์กำลังจะเอาข้าวไปให้กับลูกชาย
ออกจากร้านไปได้แป๊บเดียวประมาณ สี่ห้า นาที
ได้ยินเสียงร้องมายวิ่งมามาเคาะประตูเลยช่วยด้วยช่วยด้วย

เสร็จแล้วปั๊บเนี่ยเจ้าของร้านก็เลยเปิดประตูให้

มายบอกว่าถูกอดีตสามีมาดักสาดน้ำกรด

เลยเจ้าของร้านเสริมสวยบอกว่าน่าจะมาจากเรื่องหึงหวงนั่นแหละ
เพราะว่าที่ผ่านมานะนะดินก็พยายามจะขอคืนดี

ครับแล้วเมื่อวันที่สี่กันยาเนี่ยนะ
ดินบุกมาที่ร้าน มาขอคืนดีมาเคลียร์ใจกัน
ซึ่งวันนั้นที่มาเนี่ยมาคุยกันถึงในร้านนะ

พอเขาคุยกันเขาเคลียร์กันก็มีปากเสียงทะเลาะกัน

แล้วดินกราบขอร้องเลยนะ ให้มายกลับไปอยู่ด้วยครับ

เมื่อวันที่สี่กันยาไม่สำเร็จค่ะ
นี่คือข้อมูลที่เราได้จากทางเจ้าของร้านเสริมสวย

ตอนที่ในดินเข้ามาหามายถึงในร้าน

แล้วหลังจากช็อตนี้ทั้งคู่ออกไปนอกร้านเพราะว่าไปทะเลาะไปมีปากเสียงกันค่ะ
นักข่าวของเราไปที่ทำงานของนายดิน
จริงที่ทำงานของในดินกับร้านเสริมสวยของมายอยู่ห่างกันสามร้อยห้าสิบเมตร
คือเดินถึงคุณผู้ชมดินทำงานอยู่ร้านคาแคร์ค่ะ
แล้ว ตอนที่เราไปถึงเนี่ยนะเราก็ได้รู้ว่าลูกชายสามขวบอะ
เป็นลูกของมายกับดินชื่อว่าน้องนโมได้รับบาดเจ็บด้วย
เดี๋ยวจะให้ดูสภาพเสื้อของน้องนโมที่ใส่วันนั้น
คุณเห็นร่องรอยไหมไอ้ตรงรอยไหล่ซ้ายที่มันเป็นคราบคราบนั่นน่ะคือคราบน้ำกรดค่ะ
เนี่ย ทีนี้ ภาพจากกล้องวงจรปิดน่ะมันมีตอนที่น้องน้ำโมนะนะ
วิ่งออกจากร้านคาแคร์ตามพ่อไปด้วย
แล้วพออันนี้อันนี้ตอนที่น้องนโมวิ่งออกมาตามพ่อมานะ
ทีนี้มันมีอีกช็อตนึงค่ะเดี๋ยวจะให้ดูภาพจากกล้องวงจรปิด
ตอนที่ในดินขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาเลี้ยวเข้ามาในร้าน
แล้วอันนี้อันนี้ตอนที่หลังจากที่น้องวิ่งตามออกไปออกไปนะ
แต่ช็อตตอนกลับเข้ามาเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาแล้ว
คุณผู้ชมดูนะน้องในดินกับน้องนโมเนี่ยเข้ามาด้วยกันในร้านคาแคร์
แล้วพอจังหวะลงมอเตอร์ไซค์ในดินอุ้มน้องนโม
ซึ่งตอนนั้นน่ะน้องนโมน่าจะโดนน้ำกรดกระเด็นใส่
เพราะว่าอะไรในดินต้องรีบอุ้มลูกไปล้างตัวจากพวกน้ำกรดที่มันกระเด็น
แล้วพอไปดูในห้องนอนของในดินนะก็มีขวดนมมีรองเท้าของน้องนโมครับ
คุยกับเจ้าของคาแคร์เจ้าของคาแคร์บอกว่า
ดินขอเบิกตังค์ล่วงหน้าพันหนึ่งเพื่อจะกลับบ้านที่ต่างจังหวัด
จะกลับบ้านที่โคราชแล้วส่งข้อความมาบอกทีหลังนะ
ว่าขอลาออกจากงานแล้วจะกลับบ้านไปเพราะว่าเมียมีชู้อันนี้ตอนที่เข้าไปดูในห้องนะคะ ส่วนอันนี้เป็น ข้อความที่ส่ง มาบอกว่าจะขอลาออกจากงาน จริงๆวันอ๋อแชทเออ ครับ
ที่เกิดเหตุอะหลังจากที่ดินเอาน้องนโมมาล้างตัวแล้วอะดินเก็บกระเป๋าออกไปนะแล้วมันมีจังหวะที่ดินหิ้วกระเป๋า
แล้วก็อุ้มลูกออกจากร้านคาแคร์ไปด้วย ซึ่งคุยกับหัวหน้าของดินค่ะ ครับ
คุยกับในน้ำในน้ำบอกแบบนี้บอกว่าดินเขาเคยมาบ่นให้ฟังนะ
ว่าเมียมีผู้ชายอื่นมาติดพันธุ์หลายคนแล้วเมียก็มาขอเลิก
เพราะว่าต้องการที่จะไปอยู่กับผู้ชายคนใหม่แต่ดินรักมากรักมาก
แล้วก็ไม่ยอมให้เลิกเพราะว่าที่ผ่านมาก็ลำบากมาด้วยกัน
แล้วดินเคยบอกด้วยนะถ้าเกิดว่ามายจะไปมีคนอื่นจะฆ่าให้ตายเลย
ซึ่งหัวหน้าของดินก็เตือนแล้วนะว่าเอ้ยดินจะทำอะไรนึกถึงลูกบ้างนะ
แต่ก็กลายมาเป็นเหตุการณ์แบบนี้ค่ะซึ่งทางหัวหน้าของในดินเนี่ยบอกว่าเห็นใจทั้งสองฝ่ายเลยนะ
แล้วมายเนี่ยเขามีลูกอะห้าคนแล้วนะ ซึ่งเป็นลูกกับดินอะสองคน อืม
เป็นลูกกับผู้ชายคนอื่นอีกสามคนแล้วคนล่าสุดที่เพิ่งคลอดมาเนี่ย
คลอดมาได้สองสามเดือนอันนั้นเป็นลูกกับผู้ชายคนอื่นนะ
พี่เบิร์ตเชื่อไหมวันที่แบบว่าเขาจะแบบจะไปหาหมอจะคลอดในดินยังบอกอยู่เลยว่า
เออเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปถึงแม้ว่ารู้ว่านั่นไม่ใช่ลูกของ ตัวเองแต่เป็นลูกคนอื่น
ใช่แต่ด้วยความที่รักมายมากไง
แล้วเนี่ยมันมีจุดขาดตรงที่พอไปขอคืนดีแล้วมายไม่ยอมคืนดีด้วยค่ะ
ของมายก่อนนะคะว่าได้รับบาดเจ็บขนาดไหน
จากการที่ถูกน้ำกรดสาดแล้วเดี๋ยวก็คงจะต้อง

คุณสุภาพสตรีที่ดูรายการกรุณาบอก

ถ้าพูดไม่รู้เรื่องก็ย้ายหนีไปให้ไกลไม่ต้องให้รู้
ว่าอยู่ที่ไหนเพื่อความปลอดภัยของเราและลูกค่ะ
ใช่ นะครับเนี่ยฮะโอ้โหคุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นมาเยอะเลย
เพราะว่าหลายครั้งที่เราเห็นคือจบไม่จบ
นี่แหละฮะโอ้โหขอบพระคุณนะครับความเห็นต่าง
เดี๋ยวผมอ่านไล่อ่านทุกข้อความอยู่นะฮะ
นี่ครับมีคนแสดงความเห็นเข้ามาเยอะเลยครับว่า
จะทำยังไงเลิกกันแล้วถ้าเราไม่เอาเขาแล้วเนี่ย

แต่เนี่ยดูกลายมาเป็นฝั่งผู้หญิงที่พอเลิกลากันไปแล้ว
หนีเราก็ต้องหนีแล้วเราก็ต้องบล็อกเบอร์มือถือ
แล้วก็บล็อกไลน์เพื่อไม่ให้ติดต่อกัน

แล้วนี่มันเกิดเหตุต่อหน้าลูกด้วยนะ